สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาอุณหภูมิทั่วไทยนั้นสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
หลายจุดหลายพื้นที่ต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดเลยทีเดียว
แน่นอนครับถ้าหากเกิดขึ้นจริงอันตรายแน่นะครับ
เพราะว่าปีที่แล้วเกิดขึ้นที่อินเดียปากีสถานทำให้มีผู้เสียชีวิตนับพันคนเลยทีเดียว
ปรากฏการณ์นี้มีโอกาสเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเรามากน้อยแค่ไหน
วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับปรากฏการณ์นี้กันนะครับ
ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าปรากฏการณ์คลื่นความร้อน
จะเกิดขึ้นในบริเวณที่มีความร้อนสะสมติดต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานาน
แบ่งออกเป็นสองแบบดังนี้นะครับแบบแรกก็คือแบบสะสมความร้อน
คือเกิดในบริเวณที่มีอุณหภูมิระหว่าง สามสิบแปด สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียต
ต่อเนื่อง สามถึงหก วันและไม่มีกระแสลมพัดผ่านบริเวณดังกล่าว
ทำให้ความร้อนจากดวงอาทิตย์นั้นไม่เคลื่อนที่ไปยังบริเวณอื่น
อุณหภูมิความร้อนจึงเกิดการสะสมกลายเป็นคลื่นความร้อนเกิดขึ้นได้นะครับ
ที่สองก็คือแบบพัดพาความร้อน
คลื่นความร้อนชนิดนี้เกิดจากแรงลมครับ
หอบเอาความร้อนจากทะเลทรายไปปกกลุ่มในบริเวณที่เป็นเขตหนาว
คุณผู้ชมครับถ้าหากเรามาพิจารณาตำแหน่งที่ตั้งของเมืองไทย
รวมไปถึงเรื่องของลักษณะภูมิประเทศของเมืองไทย
ก็พบว่าถ้าหากเราดูจากแผนที่เนี่ยนะครับในบริเวณเมืองไทยของเรานั้นถือว่าเป็นบริเวณที่ไม่มีหย่อมความร้อนสะสมติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน
เลยนะครับซึ่งทะเลเหล่านี้เองถือว่าเป็นกลไกสำคัญเลยทีเดียว
ที่ทำให้เมืองไทยของเรานั้นมีกระแสลมพัดผ่านอยู่ตลอดเวลา
จึงทำให้ความร้อนนั้นไม่สะสมในบริเวณพื้นที่ประเทศไทย

ที่สำคัญไม่มีทะเลทรายใหญ่อยู่ใกล้เมืองไทยของเราด้วย
ดังนั้นโอกาสการเกิดปรากฏการณ์คลื่นความร้อนนั้น
จึงถือว่าเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นน้อยมากนะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามในระยะนี้
อุณหภูมิในเมืองไทยของเราสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่สูงในแถบอาเซียนเลยทีเดียวนะครับ
ปัจจัยหลักก็เนื่องมาจากบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ
เนื่องมาจากความร้อนนั้นยังคงปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางอย่างต่อเนื่อง
ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ภาพรวมทั่วไทยนั้นมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่
รวมไปถึงมีโอกาสเกิดฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้ในช่วงกลางวันนะครับ
จึงทำให้อุณหภูมิตั้งแต่วันนี้
จะสูงขึ้นต่อจากนี้ไปอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
โดยจากการคำนวณพบว่าช่วงบ่ายวันนี้นั้น
อุณหภูมิไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียต
พรุ่งนี้มีลุ้นว่าในช่วงบ่ายอาจจะไต่ทะลุ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสก็เป็นได้นะครับ
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ต้องจับตามองกันต่อไป

เพื่อที่จะลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศนะครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหัน